กลับมามีข่าวมาแล้วทันทีเลย
สำหรับวุ้นเส้นที่ไปกินข้าวกับผู้ชาย
เออก็คือเป็นพวกครอบครัวอะไรนะ
พวกพวกพรประพา

ก็ไฮโซไนนะฮะหรือว่าประไนเนี่ย
ซึ่งก็พาวุ้นเส้นไปรับประทานซูชิ

เรื่องความรักเราก็ต้องแบบว่าซอฟต์สิคะคุณ

โดยงานนี้เนี่ยนะคะไฮโซไนเนี่ยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพ
ในการทานซูชิกับวุ้นเส้น
โดยที่มีเพื่อนก็ล้อมรอบอยู่ด้วยนะ

ก็นี่ไงเยอะแยะแต่ก็ยืนคู่กัน
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย

เจนนี่กริจชะนกเนี่ยก็ยังต้องล็อกอินเข้าไป

หรือว่าโบ๊ทนดลทายาทชัยปรานี
ผู้บริหารทายาทของอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของไทย

Open Body ภาษาอะไรว่า Open Body

ขอบคุณ ฉลาด
ตอนนี้ก็คงแค่รอว่าวุ้นเส้นจะออกมารับหรือเปล่า

ศึกษาอะไรกันอีกแล้วล่ะ คุณแม่เลยไม่เปิดตัว

จีน ที่จริงพรประภา นี่ไงเขาเป็นก๊วนกับกับพวกนี้ไงไอ
เป๋าแล้วก็ไอ้กล้อง

เป๋า กล้องแล้วก็พลอยพลอยพลอยอะไรนะ
แฟนในเป๋าอะ พลอยชวะ

อยู่กลุ่มเดียวกันหมดนั่นแหละ
แต่นี่ดีกว่าประเด็นนี้รู้สึกตั้งแต่อาทิตย์กว่าที่ผ่านมา
เกี่ยวกับเจนี่เทียนโพสุวรรณอย่างที่บอกว่านางโสดแล้วเนาะ
นะฮะเพราะว่ารู้บางอย่างซึ่งคาดว่าไปเกี่ยวกับมือที่๓
แต่ไม่ยอมบอกนางอย่างที่บอก

ก็เรียกได้ว่า ออกมา โพสต์ไอจีว่าที่ทะเลาะกันอยู่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มาให้ สัมภาษณ์

ทำไมไม่โทษฝ่ายชายเลยว่าเหตุมันเกิดจากอะไรทั้งหมดมันเกิดจากอะไร
ไปในเมืองกรุงไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่ปลาย
ภูริปาอยู่ที่นั่นก็เลยไปนะฮะล่าสุดกึ้ง
ก็ได้เมื่อวานออกงานก็คือเป็นบริษัทของเขานั่นแหละ โฟร์วัน

เนี่ยเมื่อวานก็เป็นครั้งแรกตอนแรกเขาจะ

ในที่สุดในที่สุดคุณกึ้งก็

ตอนนี้ถึงเวลาเลิกกันแล้วนะแต่เนื่องจากสิ่งหนึ่งนักข่าวรู้สึกไงบ้างที่คุณแอนเขาบอกว่า
ให้มาดูที่คุณกึ้งคุณกึ้งเป็นส่วนผิด
คุณกึ้งเขาบอกว่าเอาจริงคุณกึ้งเขาคงจะโกรธนั่นแหละโกรธคุณแอนนะ
แล้วก็เนื่องจากเมื่อวันศุกร์คุณแอนเนี่ยได้ใช้ข้อความเป็นเพื่อนมาสัมภาษณ์
ตัดสินใจทางสังคมว่าพาดพิงว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณกึ้ง
แล้วก็จริงแล้วเขาก็ยอมรับว่าคุณแอนเนี่ยพยายามที่จะโทรหาคุณกึ้ง
พยายามจะส่งข้อความมาขอโทษผมแต่ ว่า
ไม่ออกสื่อขอไม่ออกสื่อ ถูกนะฮะ
คือเขาบอกว่าเน้นย้ำว่าขอโทษได้ทุกอย่างเว้นขอโทษผ่านสื่อ
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับผม

อันนี้ก็คือคุณกึ้งคุณกึ้งออกมาพูดไงว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับผม
ขอโทษนะกึ้งอะไรในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมาหลายสิบปี

ขอโทษนะกึ้งแต่ก็เหมือนประมาณว่า
กึ้งบอกทำไมแบบว่าแต่ที่เราจะขอโทษกันเนี่ย

นี่ไงเนี่ยมีคนถามมาบอกว่า
ตกลงกึ้งกับเจนนี่เขาคบกันเป็นแฟนเหรอ?
เพราะว่าฟังดูแล้วก็งงมาตั้งแต่แรกเลยว่า
ไม่ได้พูดตรงแต่ก็จากการกระทำและภาพที่ออกมามันก็ใช่

แต่ก็ไม่มีใครเปิดเผยหรอกค่ะของแบบนี้
ทุกอย่างก็บอกว่าทุกอย่างขอโทษได้ขอโทษกันไปคุณแอนก็ได้กล่าวตัดสินผมทางสื่อแล้ว

แล้วก็คุณกึ้งเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจหลังจากเลิกกับเจนนี่นะฮะในเวลาต่อมา
ก็อย่างที่บอกแล้วก็คุณแอนชาก็

แค่นั้นพอแล้ว ไม่เห็นเหมือนที่คุณแม่เล่าหนูฟังเมื่อกี้เลย

ไอ้นี่ความวัวยังไม่ทันหายจะเอาความควายเข้ามาอีกแล้ว

อันนี้คือในสคริปต์ไม่มีแต่เราเล่า

ก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปก็ติดเตาคุณกึ้ง

จริงจะอ่านข่าวนี้ก็คิดถึงจักรจันทร์อาคัมซิริ

เขาถามทำไมแกปลูกกล้วยต้นย้ายใหญ่ไว้บอกพี่มด เพิ่งรู้นะ สายมูเหรอ
บอกตอนบางวันเนี่ยก็มีผู้หญิงออกมานะ ผู้หญิงออกมาจากต้นกล้วย เอาอีกแล้วมา
จันทร์หล่อนเลอะเทอะหล่อนเปอะเปื้อน
หล่อนมโนภาพจิรนันมโนแจ่ม

เออมโนแจ่มเลอะเทอะมาก เออแล้วก็ไอ้ไอ้เนี่ย

อเมริกาเขาจะยอมรับกันอยู่แล้ว โอ้ย

เออ กลับมาชาวบ้านปฐุมธานี

ซึ่งเป็นต้นกล้วยตานีเนี่ยในพื้นที่ของสำนักปฏิบัติธรรม
ออกเครือมีหลายหวีแต่สุดท้ายปลายหวีเนี่ย
มีปลีกล้วยออกมาลักษณะเหมือนอวัยวะเพศชาย
เหมือนอวัยวะเพศชายหรือประหลัดขิก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่เหรอ โอ้ my god
ชาวบ้านไม่รู้จะทำยังไงในที่สุดก็ต้องเอาผ้าสามสีมาผูก
พร้อมขอเลขเด็ดคือผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รับแจ้งจากนายเทียนคลายนุษย์
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองพร้อมด้วยชาว

ของ แล้วเลขนั้นคืออะไรแล้วเลขนั้นคืออะไร
พร้อมแบบว่าชาวบ้านเขาก็ตื่นอกตื่นใจกันใหญ่มีชาวบ้านเข้ามาตัดใบตองเนี่ย
แล้วก็ไปมองเผอิญยังไงก็ไม่รู้ไปมองเห็นต้นกล้วยตาเนียเนี่ยที่ออกเครือมา
ที่ปลายของเครือเนี่ยมีลักษณะแปลกมองดูแล้วคล้ายอวัยวะเพศชายหรือเอาจริงก็คือประหลัด

นะฮะเห็นไหมล่ะชาวบ้านตกอกตกใจกันใหญ่ หรือบางคนเห็นเป็นกระเป๋าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง
เออเหมือนอันนั้นแต่ว่า ใช่ไหมล่ะแต่ต้นกล้วยเนี่ยประเอิญปลูกอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดป่า
มันเพียง แค่แบบ ดู มุมนี้ไม่สวยไม่ไม่ใช่ไม่สวยไม่เหมือน
นี่มันเพียงแค่แบบยีนมันผิดไปนิดเดียวเองแค่นี้นะตั้งประลำกันเลย
ตั้งประลำสิเขาอยู่ตรงศูนย์ปฏิบัติธรรมไงชาวบ้าน
นี้ขอให้ผีไปหลอกไม่มีทาง ไม่มีทาง ผีกลัวฉัน เออไม่มีทาง มีทะเลาะกับอะไรมีทะเลาะกับอะไร จะบอกจะบอกด้วยนะ
จะบอกด้วยนะ นอนอยู่ห้องเดียวกันนะ ไอ้ตุ๊กดวงตานะ ตื่นมานะบอกอุ้ยเห็นนู่นเห็นนี่
แกเห็นไหมฉันหลับดีมีความสุขฉันสวดมนต์ทุกคืนฉันแผ่เมตตา

แต่ที่เขาเห็นเนี่ยคือเขาบอกเป็นหมู่ที่สอง

งู เอาพูดต่อพูดต่อ
หมู่สองคลองเก้าบางที่ก็บอกหมู่หนึ่งบ้างแหละก็แล้วแต่

เกิดขึ้นที่นู้นเลยนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งมาว่าที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสอง
หมู่หนึ่ง ที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรตินี่แหละนี่แหละนี่แหละ จะ ขยง

นักเสี่ยงโชคไม่พลาดนะคะแห่ไปขอเลขเด็ดแล้วก็ลุ้นหวยตามระเบียบนี่
จำนวนนั้นมีลูกหมูจำนวนสองตัวที่เกิดมาร่างกายติดกัน

ถือว่าเป็นความแปลกประหลาดมากเพราะว่าเจ้าของเขาเลี้ยงหมูมาหลายสิบปี

เขาก็เลยฉีดฟอร์โมลีนแช่แข็งลูกหมูไว้เพื่อเก็บรักษาไว้

บ้านเลขที่อะไร

ชาวบ้านก็มาเสี่ยงเพราะหวยนี่จะเกิดที่วันที่หนึ่งใช่ไหมคะ

ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้เลขนี้เลขแฝดคือเลขคู่หมดเลยคือ

ก็ตัวยาวประมาณสักหกสิบเซนติเมตร

ลำตัวเหลืองทองเลยตาก็สีแดง นางว่าเดี๋ยวก่อน

ใช่เลยโชคลาภแน่เลย
เห็นทองแล้วตาแดง เออคงงั้นมั้ง ผู้ใหญ่บ้านเขาตกใจอย่างนั้นเลย

ก็แบบว่ามันเป็นสิริมงคล
ยีนที่ผิดนี่เป็นสิริมงคลนะ

ฉันจะถามว่าเด็กพิการทั้งหมด
ที่ผิดยีนผิดหมดนั่นคือเป็นมงคล

เอาไม่แน่ ถูกป่ะถูกป่ะ
อันนี้คือระยีนสีผิวมันเหรอ?

ยังไงอะ ยังไงตั้งประลำพิธี ขอหวย

ขอกันเลยตัวเลขนั่นเลย
เย็น ย้ำ ย้ำย้ำ

เอาเลขคู่หมดเลย ว่ากันไป

คิดถึงหวยก็ให้คิดถึงที่คำชโนธ

ตรงณเดชน์ยายาไปกันแล้ว โอ้ฉันสงสารนะ

ลำอย่างนั้นอะเมฆเนี่ยเขา

มีเทียนด้วยมีน้ำตาเทียนอีก ลอยอยู่เหนือเกาะ

ศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปฐุมมาเนี่ย

ก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมกันนะฮะทั้งนี้ชาวบ้านในบ้านดุงก็บอกว่า
พ่อปู่เนี่ยไปเข้าฝันบอกว่าในช่วงน้ำท่วมเนี่ย
ข้าวของเครื่องใช้ถูกน้ำท่วมพัดไปหมดเลยว่ะ อ่า

ก็ไม่รู้เขาบอกพ่อปู่เนี่ยเข้าไปเข้าฝันบอกในช่วงน้ำท่วมเนี่ยข้าวของเครื่องใช้ถูกน้ำท่วมหมด
ชาวบ้านจึงรวมตัวกันนะฮะนำข้าวของมาถวายปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าเนี่ย
โดยมีผู้อำนวยการกองคลังคนหนึ่งได้ร่วมกับคณะเนี่ยเพื่อรำถวายปู่ศรีสุโธ
แล้วก็ย่าศรีปฐุมมาเพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยนะผู้สื่อข่าวตอนนั้นเขาบอก
ชาวบ้านก็แตกตื่นกันใหญ่ขณะที่ผู้อำนวยการคลังเนี่ยลำถวายปู่อยู่นั้น
ทุกคนที่มาร่วมในพิธีต่างมองขึ้นไปบนท้องฟ้า นะฮะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า และ
โอ้โห เมฆบนท้องฟ้ายังมีลักษณะเป็นเลขห้าอาราบิก
นี่ไงทำไมอีกอะก็ฉันอยากจะรู้จังเลยว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ในเมืองไทยอย่างนี้
พวกพูดผีปีศาจหรือเจ้าหรืออะไรเนี่ยจะไปรู้ภาษาฝรั่งได้ไงวะ ขอถามคำ
หลังจากนั้นดูที่ฟ้าไม่พอเขาก็มาบุกกันที่ขันน้ำมนต์กันอีก
บางคนก็เห็นเป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะแตกต่างกันไปแต่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เลขห้าอาราบิก สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็หมดตัวนะฮะ
เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ใครเล่นการพนันนะฮะ
ที่พูดมาทั้งหมดสี่ข่าว แก้ตัวขึ้นไหมเนี่ย
หมู่สิบ บ้านเลขที่สิบหมู่หก ยาวหกสิบ
หล่อนแต่งชุดอะไรของหล่อนเนี่ยคนเขาบอก เป็นบ้า
แม่ถ้าแต่งตัวธรรมดาช่วงนี้ต้องแต่งตัวเยอะเต็มนิดนึง
เพราะว่า อ๋อขอหวยกับแกเหรอ คนจะได้มาขอไงคะ ขออะไร
ทุกวันนี้จะเปิดแฟนเพจแล้วคุณแม่

โอ้ถูกสิคะ นี่จะเปิด แฟนเพจแล้ว ทัวร์ ขูดหวยกับ แม่น้องแองจี้ เฮ้ยยังไง อะแต่ไม่ เคยบอก ก่อน
คุณแม่เฉลยไหมว่าคุณแม่ได้มาจากไหน

บอกที่หลังก็โอเคหมายถึงว่าเท่าที่เขาฝัน
เขาฝันเขาบอกเขาเคยไปขอเขาบอกว่าเวลาไปขอเนี่ย
แบบบอกให้ท่านบอกเป็นตัวเลขเลยแบบว่า

บอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเลขจะออกเลขไหน
ให้เข้าไปให้ฝันถึงบ้านคนนั้นแล้วกัน

แต่คนนี้ถูกส่งมาทุกเลขมันจะครบทุกตัวแล้วนะคะ

เขาบอกเลขมันจะครบทุกตัวแล้วนะคะที่อ่านกันมาเนี่ย
ใช่จะครบแล้วค่ะ โอ้มีหนูเลข

ยิ่งงวดนี้คุณแม่เป็นงวดที่แบบ

ไม่มีใครเด็ดเท่ากับคนขับรถของฉัน

เขาก็ไม่ได้เอามาจากไหนเขาก็คิดขำ

แต่เขาไม่รู้เขาไปทำอีท่าไหน

ออกมาพบสื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็พูดถึงยอมรับว่า

รู้สึกเสียใจที่แอนอลิชาเนี่ย
ไปว่าเขา ไปว่าเขาทั้งที่เป็นเพื่อนกันมา